กรณีดังค่ะเจ้าสัวล่าสัตว์
ทำให้คนบันเทิงต่างในสังคมหรือว่าสังคมอื่นนะคะ

สำหรับการอนุรักษ์ป่านะคะแล้วก็สัตว์ป่า

ให้กับเจ้าหน้าที่ที่รักษาป่าไม้ด้วยนะคะ

ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตนะคะคุณปูพงศิษฐ์ค่ะ
บอกว่าติดตามข่าวนี้มาโดยตลอดนะคะ
นอกจากการปล่อยให้คนผิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายแล้ว
ภาครัฐเองค่ะก็ต้องให้การสนับสนุนเจ้าหน้าที่อย่างจริงจังด้วยค่ะ

ผมผมว่าปัญหาเรื่องส่วนตัวของของเจ้าสัวแล้วก็

สิ่งที่ภาครัฐควรทำคือ
ทำยังไงอย่างเราตอนนี้มีกระแสเยอะ
เราก็ดูผู้หลักผู้ใหญ่ในในป่าไม้ออกมาพูด

ขาดแคลนทุนทรัพย์ขาดแคลนอะไรก็ก็ให้เขาสิ

คนที่เขาบุกรุกหรือเข้าไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายเขาก็จะได้ยากขึ้น
ผมว่าแทนที่จะให้กำลังใจเขาให้อาวุธเขาดีกว่าให้อาวุธให้ทุนเขา
ให้สวัสดิการเขาสิ่งที่เขาทำมันคุ้มเปล่า ยัง ไม่มีอะไรเลย
แล้วเข้าไปปกป้องป่าอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ให้กำลังใจแล้วก็ลืม
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของพี่ปูนะคะ เพราะว่าพี่ปูเองเนี่ยกำลังจะมีคอนเสิร์ตค่ะ
แล้วก็ในคอนเสิร์ตเองเนี่ยก็จะมีการร้องเพลงเกี่ยวกับอนุรักษ์ป่าไม้สัตว์ป่าด้วยนะคะ
ต่อกันที่อีกหนึ่งคนละกันค่ะพิธีกรรุ่นใหญ่คุณท็อปดารณีนุษย์นะคะ
คนนี้พูดจริงทำจริงค่ะ นอกจากกำลังจะเริ่มต้นจัดตั้งกองทุนสำหรับผู้พิทักษ์ป่าแล้วนะคะ
ก็ได้ลงพื้นที่หาข้อมูลอย่างจริงจังด้วยค่ะล่าสุดนั้นเจ้าตัวค่ะ
ยังเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการระดมเงินบริจาคให้กับครอบครัวของนายวังทำเสียง
อายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ คุณผู้ชมคงจำได้เนาะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เสียชีวิตเนื่องจากหนาวตายในป่าคุณผู้ชมตายในหน้าที่จริงๆนะคะ
ด้วยการเปิดรับบริจาคช่วยเหลือน้องเอ็มลูกชายของในวังค่ะจนได้ยอดครบแล้วนะคะ
โดยเธอค่ะแจ้งความคืบหน้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว บอกว่าจากน้ำใจของทุกคน
ได้ช่วยเหลือสนับสนุนน้องทั้งค่าเรียนแล้วก็ค่าใช้จ่ายเดือนละ สี่พัน บาทค่ะ
ก็เป็นเวลาสามปีนะคะจนน้องนั้นเรียนจบมหกค่ะ
อันนี้คือในส่วนที่คุณท็อปดารณีนุชนั้นได้ช่วยเหลือนะคะ ได้เข้าไปอ่านอินสตาแกรมของคุณท็อปเหมือนกันค่ะ
ก็ได้เล่าประสบการณ์นะคะว่าทำไมถึงคิดจิตอาสาที่จะช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่านะคะ
ที่ที่จัดตั้งกองทุนขึ้นมาคุณท็อปได้เล่าค่ะว่าตอนสมัยเรียนอยู่ปีสี่นั้นได้ลงพื้นที่
เพื่อที่จะทำสารคดีค่ะเกี่ยวกับชีวิตผู้พิทักษ์ป่านะคะ
และในการช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะก็ไม่ได้คิดมโนขึ้นมาเองนะ
มีการเตรียมการอย่างดีค่ะปรึกษาหลายๆฝ่ายหลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะ
แล้วก็ได้ข้อสรุปมาในอินสตาแกรมคุณท็อปก็ได้ชี้แจงไว้ด้วยว่า
แต่หากจะให้ช่วยเหลือเต็มที่อันนี้คุณท็อปขอไว้
ใช่ค่ะคือจริงแล้วก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะคุณผู้ชม
ที่เข้าไปคอมเมนต์ที่เข้าไปบอกกับพี่ท็อปว่า
อยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนะคะ
โดยตัวพี่ท็อปเองเขาบอกว่าถ้ามีอะไรก็แจ้งมาแล้วกัน
โครงการของพี่ท็อปเนี่ยเขาเริ่มจากตัวเขาเอง
แล้วก็ลูกชายแล้วก็คนใกล้ตัวเท่านั้นเพียงแค่

ยังมีดาราคนอื่นนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหว
กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ